ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะครับ
สำหรับปฏิบัติการค้นหากำลังพลที่ยังศูนย์หายของเรือหลวงสุโขทัย
ที่อับปางกลางทะเลแถวประจวบคิริขันตั้งแต่สิบแปดธันวาคม
ค่ะ วันนี้เจอร่างของกำลังพลเพิ่มเติมอีกสี่รายนะครับ
มีการยืนยันว่าเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยจริงนะครับ
ทำให้ล่าสุดเหลือผู้สูญหายที่ยังต้องค้นหาอีกห้านายนะครับ
ทางกองทัพเรือเปิดภาพเรือหลวงสุโขทัยที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
นี่นะฮะเป็นชุดภาพเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางอยู่ใต้ท้องทะเลลึก
แถวบางสะพานประจวบคิริขัน ชุดประดาน้ำเนี่ยลงไปนะฮะ
กองทัพเรือเปิดเผยเป็นครั้งแรก ทีมค้นหาร่างผู้สูญหายดำน้ำลงไปใต้ทะเล
ระดับความลึกสี่สิบกว่าเมตรทำการค้นหาทุกซอกทุกมุมของเรือหลวงสุโขทัย
จุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางอยู่เพื่อค้นหากำลังพลที่ยังศูนย์หาย
และคาดว่าอาจติดอยู่กับบริเวณตัวเรือ จากการค้นหาวันนี้ไม่พบร่างของกำลังพลนะครับ
อยู่ที่เรือหลวงสุโขทัยหรือว่าจุดที่ลงไปสำรวจนะครับ
กองทัพเรือได้รายงานความคืบหน้าในการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายณวันนี้นะครับ
พบว่ายอดกำลังพลทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านายเนี่ย สามารถช่วยได้เจ็ดสิบหกนายเสียชีวิตยี่สิบสี่นาย
ซึ่งใน ยี่สิบสี่ นายสามารถระบุชื่อได้แล้ว ยี่สิบสอง นาย รอพิสูจน์เรื่องของตัวบุคคลอีก สอง นาย
และยังต้องค้นหาอีกห้านาย พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งเปิดเผยว่า
ภาพรวมการค้นหาในวันนี้วันนี้เจอเพิ่มอีกสี่นะครับ
สามารถยืนยันได้สอง คือพลทหารชลัดอ้อยทอง ซึ่งสวมใส่ชุดหมีและใส่นาฬิกาที่ข้อมือซ้าย
ส่วนอีกหนึ่งนายนะครับคือพันธาเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์
มีหลักฐานระบุตัวตนจากรอยสักและฟันซึ่งเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้อย่างชัดเจน
ส่วนอีกสองศพของกำลังพลนะครับแม้จะมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
แต่ยังต้องรอการพิสูจน์เรื่องของ ดี เอ็น เอ ก่อนนะครับ
รายงานข่าวที่แจ้งว่าไปพบร่างของกำลังพลที่เกาะทะลุจังหวัดประจวบคิริขัน
กองทัพเรือยืนยันนะครับว่าเป็นทุ่นลอยน้ำนะฮะ ไม่ใช่ศพของมนุษย์
นะครับเป็นทุ่นนะครับเรือหลวงกาบบุรีได้เข้าไปตรวจสอบนะครับกลายเป็นทุ่นนะครับที่ทาง ยู เอ วี Blackjack ได้รายงานขึ้นเข้ามานะครับยืนยันล่าสุดนะครับ หนึ่งรายนะครับก็คือหมอแชมป์ของเรานะครับก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างมากเลยนะครับก็คือพันจ่าเอกคุณากรจริยศนะครับก็ได้พิสูจน์
ขณะเดียวกันทางกองทัพเรือได้ผูกทุ่นจากหัวเรือ
แล้วก็ท้ายเรือของเรือหลวงสุโขทัยทั้งหมดสองทุ่นนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ลงไปด้านล่างเพื่อใช้เป็นหมายเลขบอกพิกัดตำแหน่งของเรือหลวงสุโขทัย
ในคืนนี้กำลังทางเรือยังคงออกลาดตระเวนนะครับ
และปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อค้นหากำลังพลที่ยังสูญหาย
และจะส่งเรือหลวงบางละจันทร์เพื่อใช้เครื่องโซน่าและเครื่องซีฟ็อกซ์
ลงไปสำรวจใต้น้ำจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางด้วย
เพื่อค้นหาร่างผู้สูญหายที่เหลือในขณะนี้อีกห้านายต่อไป